ส่วนอีกคนนึงนะคะก็คือคุณไอซ์ปรีชยานะคะแล้วก็คุณแม่
ซึ่งชื่อของคุณไอซ์ก็ไปเกี่ยวกับสายนายเพราะว่าซื้อมาจากแหล่งเดียวกับแอม
ซึ่งวันนี้คุณไอซ์ออกมาเปิดใจบอกรู้เท่าไม่ถึงการ
ซื้อมาจะกำจัดสัตว์มีพิษในบ้าน
แล้วก็รู้สึกเสียใจที่มีการโยงเธอไปถึงการเสียชีวิตของอดีตผู้จัดการนะคะ
ไอซ์ปริชยาบอกว่าซื้อไซยานายมาจริง
แต่ตั้งใจจะซื้อมากำจัดสัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์มีพิษที่ชอบเข้ามาอยู่ในบ้าน
กัดสุนัขตายไปแล้วตัวหนึ่งซื้อไปแล้วเนี่ยมาเห็นข่าวแอม
ก็เลยคิดว่าตัวเองคงจะถูกหลอกไม่น่าจะได้รับของจริงเพราะมันผิดกฎหมาย
แต่ปรากฏว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนของมาส่งที่บ้านตัวเองก็ตกใจ
เพราะว่าขวดเนี่ยหน้าตาเหมือนในข่าวเลยก็ไม่กล้าแตะต้องไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิดใช้
แล้วก็ประสานกับสนบางเขนเอาสายนายไปให้ตำรวจลงบันทึกประจำวัน

วันนี้คุณไอซ์เนี่ยก็ยกมือไหว้ขอโทษสังคมนะเธอบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
และอยากให้เรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่างก่อนหน้านี้ไม่รู้จริง
สารนี้จะอันตรายและผิดกฎหมายมีเจตนาเพียงอยากจะกำจัดสัตว์เลื้อยคลาน

ส่วนที่มีประเด็นพูดถึงเธอในทางไม่ดีกล่าวหาว่า
เธอจะซื้อสารนี้มาทำร้ายตนเองเพราะว่าเป็นโรคซึมเศร้า
และมีการไปโยงถึงการเสียชีวิตของผู้จัดการของเธอ
บอกว่าเสียใจมากและยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาค่ะ
มันมีสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นพิษหลายหลายชนิดค่ะ
เช่นงูเหลือมหรือว่าแมลงมุมตะขาบเงินตัวทองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ตัวทองกัดหมาของ
ที่บ้านเสียไปแล้วหนึ่งตัว
หนูไม่คิดว่าหนูจะสั่งได้ด้วยซ้ำ
ตอนที่กดสั่งไปใช่ไหม ใช่
ค่ะหนูคิดว่าหนูโดนหลอกแน่
เขาไม่ส่งหรอกเพราะว่าเขาหายไปสองวันนะคะ
แล้วก็เคอรี่เนี่ยมาส่งที่บ้าน
ซึ่งแม่บ้านหนูเป็นคนเปิดแล้วก็วางขวดนี้ไว้ ที่บนโต๊ะอาหาร
ซึ่งพอหนูกลับมาที่บ้านหนูเห็นแล้วหนูตกใจมาก
เพราะว่ามันเหมือนกับขวดที่อยู่ในข่าวเลย
ให้ไอซ์เป็นกรณีตัวอย่างว่าเป็นอุทาหรณ์เลยว่า
อย่าสั่งสารอะไรที่เราไม่ได้ไม่รู้หรือว่า
คืออะไรก็ตามอาจจะเป็นความที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าอะไรก็ตามที่ไอสั่งไปในในในตอนนั้น เรื่องนี้ค่ะเธอก็ยังไปขยายความในรายการหนึ่ง
จากออนไลน์เนี่ยไซยาไนด์เนี่ยเพราะก่อนหน้านี้ก็นั่งดูข่าวแอมนี่แหละกับแฟนที่เป็นชาวต่างชาติยังคุยกันเลย ว่าสารไซยาไนด์เป็นสารอันตราย แล้วแฟนก็บอกนี่มันของผิดกฎหมายต่างประเทศเขาห้ามเขาห้ามซื้อขายนะคะแต่ไอซ์เนี่ยเธอบอกว่าเธอก็แย้งไปว่านี่ประเทศไทยสั่งได้แฟน
ไม่เชื่อคิดว่าไม่มีขายในออนไลน์แต่เธอก็ลองเสิร์ชดูปรากฏว่ามี
ก็เลยลองสั่งดูปรากฏว่ามีขายอยู่จริงก็มีใบสั่งซื้อไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้า
ส่วนคุณแม่ของไอซ์ค่ะก็เล่าว่าที่บ้านมักจะมีสัตว์เลื้อยคลานสัตว์
พิษเนี่ยนะคะมากินลูกสุนัขแล้วก็ลูกแมวที่เลี้ยงไว้
นะคะเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่หลังริมสุดติดกับคลอง
บ้านมันซุดเป็นโพรงสัตว์เลื้อยคลานก็เข้ามา
กำจัดมาหลายวิธีแล้วก็ไม่สำเร็จค่ะ

ตอนนี้ไอซ์เนี่ยเสียหายได้รับผลกระทบเรื่องงาน
ก็ร้องไห้ตลอดแล้วก็มีคนเอารูปของลูกสาว
กับอดีตผู้จัดการที่เสียชีวิตไปแล้วมาโพสต์บอกว่า
ที่เสียชีวิตเกิดจากสาเหตุนี้หรือไม่
คุณแม่บอกว่าเราซื้อครั้งแรกและไม่เคยมีมาก่อนค่ะ
ขึ้นมาบ้านเราซุดมันเลยเข้ามาตามพวกเนี้ยซึ่งเรา
เขากลัวมากเราลองหลายวิธีมากโรยผงโรยอะไรต่ออะไรมันมันมัน

เท่าฝ่ามืออย่างนี้งูเห่าเข้ามา
แล้วก็ฉกมาแม่ แม่ไปเห็นในเน็ตใช่ไหมว่าสารนี้ฆ่าได้
เห็นว่ามันมีฤทธิ์ที่จะฆ่าได้แม่ทราบว่าน้องสั่งซื้อแล้วก็ ซื้อออนไลน์นะคะ
ซื้อวันที่ยี่สิบสี่ของมาวันที่ยี่สิบห้ายังคุยกันเลยว่าอุ้ยตายแล้วจังหวะนรกจ
เพราะว่ามันมีกระแสเรื่องนี้อยู่แล้วก็ตายแล้วทำไงก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจที่สอนอ
แล้วก็พูดถึงเจตนาที่เรามาแล้วตอนนี้ไอ้ไซยาไนด์นี่ก็อยู่ที่สอนอนะคะ อ่าแปด
พฤษภาคมนี้คือวันจันทร์นะคะคุณแม่จะพาไอซ์ไปตรวจ
เพื่อรับไปหาตำรวจนะคะเพื่อรับทราบข้อหาตามกฎหมาย
แต่ในส่วนของการใช้เนี่ยทั้งสองคนก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจค่ะ
คือบทลงโทษในการครอบครองไซยานายวัตถุอันตรายชนิดที่
ตามพรบวัตถุอันตรายเนี่ยถ้าหากว่าใครผลิตนำเข้าส่งออก
หรือมีไว้ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะต้องระวังโทษจำคุก
ไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
เรื่องของสายนายเนี่ยแล้วมันใช้ได้ไหมสำหรับการฆ่าสัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์มีพิษอะไรถามใครดีอะถามอาจารย์ออสดีไหม
เพราะว่าตอนนี้ท่านก็ตรวจสอบเรื่องสายนายอยู่อาจารย์ออสบอกว่า
มันไม่เหมาะ ไม่เหมาะสำหรับการจะเอามาใช้ฆ่าสัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์มีพิษนะครับคือคิดว่าดาราสาวนะครับคุณไอซ์คือเธอคงเข้าใจผิดแหละ
แต่ว่ากรมโรงงานเขาจะออกประกาศแล้วนะใครซื้อสายนายนะครับ
ต้องลงทะเบียนเหมือนเหมือนลงลงทะเบียนซื้อซิมโทรศัพท์มือถืออย่างนั้น นะครับ
อาจารย์ออสนะครับเปิดเผยกรณีไอซ์ปรีชยานะครับ
สั่งซื้อสายนายนะครับไว้จะเอาไว้ฆ่าสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษบางชนิดนะครับ
คือโพแทสเซียมไซยาไนด์ในรูปแบบเกลือที่ไอซ์สั่งซื้อเป็นคนละแบบกับที่สัตวแพทย์ใช้ในโรงพยาบาลสัตว์
ที่จะใช้ไฮโดรเจนไซยาไนด์ในการรมควันสัตว์ให้ตายแล้วก็จะเอาไปสตัฟฟ์นะครับ
โพแทสเซียมไซยาไนด์นะครับเป็นของแข็งคุณไอซ์เข้าใจผิดว่าถ้าเอามาละลายน้ำผสมอาหารแล้วให้สัตว์กินเนี่ย
คือมันเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะซึ่งมีวิธีอื่นที่ปลอดภัยกว่าคุณผู้ชมฟังเอาไว้นะนะครับ
โพแทสเซียมไซยานายถือถือว่าอันตรายมากหากตัวเงินตัวทองมันกินเข้าไปนะครับ
แล้วไปเจอสุนัขกินซากต่ออาจจะตายได้แนะนำให้ใช้กำมะถันหรือปูนขาวหรือยาเบื่อหนูแทนจะดีกว่าครับ
คุณไอซ์อาจจะเข้าใจว่าเอามาละลายน้ำผสมอาหารแล้วให้สัตว์มีพิษ
สำหรับการไล่สัตว์ใหญ่พวกตัวเงินตัวทองหรือตะขาบหรืออะไรพวกนี้นะครับ
มากนะฮะถ้า สัตว์ ใหญ่นะฮะพวกตัวเงินตัวทองหนูหรืออะไรเนี่ยทานไปแล้ว ออกไปข้างนอกนะครับ
ไปเจอสุนัขหรืออะไรนะฮะไปกิน เหยื่อกินศพของมันอีกรอบหนึ่งก็เสียชีวิตต่อได้
นายจุลพงศ์ทวีศรีท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเปิดเผยว่า
ได้หารือกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงแนวทางการควบคุมการใช้สายนาย
ให้ถึงกลุ่มผู้ใช้รายย่อยโดยเพิ่มเติมจากกฎหมายปัจจุบันที่กำหนดว่า
ร้านค้าปลีกครอบครองสารเคมีอันตรายเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมภายในหกเดือน
ต้องรายงานต่อกรมโรงงานอุตสาหกรรม ต่อไปอาจจะให้ร้านค้าปลีกที่จำหน่ายโซเดียมไซยาไนด์
โพแทสเซียมไซยาไนด์หรือผู้ซื้อรายย่อยต้องลงทะเบียนเหมือนกับซื้อซิมโทรศัพท์มือถือครับ
โดยให้ระบุว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรคาดว่าจะประกาศใช้ในสัปดาห์หน้าครับ
ประเทศไทยไม่ได้ผลิตไซยาไนด์เองนะครับต้องต้องนำเข้าแล้วก็ใช้ในอุตสาหกรรมสกัดแร่
การชุบโลหะชุบทองเงินแล้วก็ใช้ในห้องแล็บ
รวมทั้งได้หารือกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคว่า
อาจจะขอความร่วมมือไม่นำสารสายนายไปขายบนช่องทางออนไลน์เว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ
เนื่องจากอันตรายและไม่ควรจะหาซื้อได้ง่ายครับ
วันนี้คุณพ่อของแอมนะคะก็เปิดใจกับทีมงานเป็นครั้งแรกนะคะเกี่ยวกับคดีนี้
ซึ่งคุณพ่อบอกว่าก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะขึ้นอยู่กับตำรวจค่ะแล้วก็
แต่ว่าในส่วนของครอบครัวเนี่ยอยากจะขอที่ยืนในสังคมนะคะ
ขณะที่ตำรวจเองวันนี้นำหมายสารไปตรวจค้นบ้านพ่อแล้วก็บ้านแม่
แล้วก็ไปยึดผงสีขาวสองห่อรวมถึงรถเก๋งต้องสงสัยอีกหนึ่งคันด้วยค่ะคุณผู้ชม
นี่คือบรรยากาศเมื่อเช้านี้ค่ะ
ตำรวจกองปราบปรามกับชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านโป่ง
ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ามะกาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาคเจ็ด
นะคะก็นำหมายสารไปตรวจค้นบ้านที่ตำบลท่ามะกาที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้านพ่อบ้านแม่ของแอม
หาวัตถุพยานหลักฐานต่างในคดีนะคะ
หลังนี้เนี่ยก็คือบ้านที่พ่อกับแม่ของแอมอาศัยอยู่นะคะ
พ่อกับแม่เนี่ยอายุมากแล้วก็ออกมาเปิดประตูให้สวมหมวกใส่แมสอำพรางใบหน้านะคะคือ
ก็ให้เหตุผลบอกโอ้ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ครอบครัวเองก็ได้รับผลกระทบมากเลยมีแต่คนถามเรื่องคดีความ
แต่ว่ายินดีให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะแล้วก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยไม่ค่อยมาที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ไม่เคยพักมาที่ที่นี่หรือพูดตรงๆเลยสาบานได้เลย แป๊บเดียว ไปไปมามามาเยี่ยมมาแวะมาเยี่ยม เหมือนว่าต่อไปสมมติถ้าไปเมืองกาญนะ มาแวะเอา มาแฝนแล้วก็ไป เขาก็มาแวะ เอาอาหารหมา มาแฝนมาให้ ไปบางทีก็ไม่ได้เจอบางทีก็บอกว่าเอาของมาแขวนไว้อะไรเงี้ยเรา ค่ะค่ะ อยากให้เจ้าหน้าที่เขาดู ที่บ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพิสูจน์หลักฐานก็เก็บวัตถุพยานสามรายการไปตรวจสอบนะคะมีกล่องวัดพัสดุนะคะ
อย่างที่หนึ่งคือกล่องพัสดุซึ่งจ่าหน้าผู้รับก็คือพันตำรวจโทวิทูลอดีตสามีนั่นเองนะคะ

อีกอย่างหนึ่งก็คือผงสีขาวสองห่อ ผงสีขาวสองห่อเนี่ยห่อละห้ากิโลกรัม
พลาสติกอันนี้เจออยู่ในห้องกระจกหน้าบ้านอันนี้ตำรวจก็นำไปนะคะ
อย่างที่สามก็คือขวดน้ำที่อยู่ในรถเก๋ง
รถเก่งคันนี้เนี่ยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แต่ว่ามีป้ายภาษีรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ติดไว้ที่หน้ากระจกรถนะคะระบุหมายเลขทะเบียนด้วยนะคะ
ก็คือชช้างต่อเต่าสี่สองสองสามกธม.
พ่อบอกว่าแอมเนี่ยเอารถคันนี้มาจอดไว้ที่บ้านนานแล้ว
ตำรวจยึดไปนะคะก็มีสามส่วนด้วยกันนะคะ
คุณพ่อก็เปิดใจกับทีมงานของไทยรัฐทีวีเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
บอกว่ายินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจนะคะ
ในการค้นหาของต้องสงสัยซึ่งผงสีขาวที่ตำรวจเก็บไปเนี่ย
เป็นสารที่พ่อเอาไปใช้ผสมเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ
ส่วนคดีที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเนี่ย
บอกว่าเสียใจแต่ไม่เคยรับรู้ว่าลูกทำอะไร
หรือเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ขอให้ไปพิสูจน์ความจริงกันในชั้นศาล
งวอนสังคมขอที่ยืนให้กับพ่อและแม่บ้าง
ยอมรับว่าหลังจากเป็นคดีความพ่อกับแม่เนี่ยแทบทำมาหากินไม่ได้เลยนะ
คือเขาก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยทุกคนก็มาตราหน้าว่าเป็นพ่อแม่ฆาตกรค่ะ
ก็รู้สึกเสียใจ ที่มันเกิดขึ้น
แต่จะจริงหรือไม่จริงก็ต้อง ไปพิสูจน์กันที่ศาล แต่ถ้าลุงจะบอกว่าลุงลูกลุงไม่ผิด ครับ
ลุงก็ตอบไม่ได้พ่อแม่เขาไม่รู้หรอก
เขาจะไม่ได้บอกว่าถ้าลูกจะไปทำอะไรก็มาบอกพ่อแม่
พ่อแม่ก็จะบอกว่า พ่อแม่ก็ต้องห้ามถ้าเป็นตามจริงนะ
เราจะไปบอกเขาว่าไปทำเลยทำเลยก็คงไม่ใช่อย่างนั้น
จะว่าพ่อเข้าข้างลูกว่าลูกไม่ผิดไม่ผิดก็ไม่ใช่ ครับ
เพราะการเมืองต้องเกิดจากความเป็นจริงอะไรเงี้ยพิสูจน์ไป
ลุงมาทำกินไม่ได้แล้ว คนข้างเคียงเขาก็ ครับ
มองว่าลูกพ่อเป็น ฆาตกรลูกลูกเป็นฆาตกรฆ่าเยอะแยะ ครับ
คนเขาก็ของเขาก็จะไม่ซื้อกินอยู่แล้วฝากกับสังคมก็ขอ
ก็ให้ความเป็นธรรมทางพ่อบ้าง พ่อจะได้มีที่ยืนที่ทำกินบ้าง
หลังจากที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านของแอมเนี่ยนะคะก็ไปค้นที่ทาวน์ฮาส์อีกหลังนึงเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมตรงนี้อยู่ห่างจากบ้านพ่อแม่ของแอมห้าร้อยเมตรนะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของแอมที่ปิดทิ้งเอาไว้นานคือผู้สื่อข่าวบอกปลวกขึ้น
เพราะไม่มีใครอยู่นะคะก็ทำให้ไม่พบวัตถุต้องสงสัยใดที่จะนำไปใช้ในคดีค่ะ
คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
เรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีแอมนะครับมั่นใจในพยานหลักฐานว่า
จะเอาคนที่จำหน่ายสายนายเนี่ยสามารถจะเอาผิดได้ครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ประชุมชุดคลี่คลายคดีนางสาวแอมที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะครับ
ระบุว่าขณะนี้ชุดทำงานอยู่ระหว่างตรวจสอบสำนวนคดีทั้งหมด
ดูพยานหลักฐานว่ามีช่องโหวตรงไหนยืนยันว่าจะสามารถนะครับ
เอาผิดกับนางสาวแอมได้แน่นอนแล้ววันพรุ่งนี้นะครับ
จะไม่ไปสอบปากคำนางสาวแอมที่ทันทะสถานหญิงกลางแล้วนะครับ
ถ้าเจ้าตัวไม่รับสารภาพเว้นแต่จะมาขอร้องเพื่อรับสารภาพครับ
ท่านยืนยันด้วยว่าตำรวจมีหลักฐานเป็นไทม์ไลน์นะครับมีการเชื่อมโยงการสนทนาทางโทรศัพท์และหลักฐานอื่นๆ
โดยไม่จำเป็นต้องมีภาพเป็นหลักฐาน ซึ่งเป็นเทคนิคการสร้างหลักฐานที่นางสาวแอมนะครับ
ไม่รู้ได้เองต้องมีตำรวจสอบสวนคอยแนะนำท่านชี้แบบนี้เลยนะ
พันธบรวจโทวิทูลหรือว่ารองอ๊อฟนะครับ ก็ตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าพบว่าร่วมก่อเหตุก็สามารถอนุมัติหมายจับได้ ซึ่งประเด็นที่สังคมคาใจก็คือ
แล้วจะเอาสายนายมาจากไหนประเด็นเหล่านี้นะครับ

รวมถึงตามไปถึงบริษัทนะครับที่นำสายนายเข้ามา
เพราะเป็นวัตถุควบคุมการนำไปขายทางออนไลน์
ก็ต้องดูว่าผู้ครอบครองมีความผิดหรือไม่
หรือเจ้าหน้าที่รัฐมีความบกพร่องหรือไม่ครับ
ถ้าเจ้าตัวเขามารับสารภาพก็ไม่เป็นไรนะ
แต่วันนี้ยืนยันได้ว่าพยานฐานที่มีขณะนี้เพียงพอแล้วแน่นอนนะฮะ
ส่วนแอมนะครับก็ไม่บังคับนะ
จนกว่าเขาจะจะมาขอร้องเพื่อรับสารภาพเองนะ
ส่วนทนายความนั้นไม่เป็นไรทนายความจะว่าไงว่าไป
เพราะไม่มีทนายความคนไหนที่บอกว่าสู้คดีไม่ได้นะครับ
แต่ว่าเวลาติดคุกแล้วเนี่ยทนายเขาไม่ได้ติดด้วยนะครับ
โอ้โหตำรวจทำงานกันหนักนะครับเนี่ย
วันอาทิตย์นี้หกโมงเย็นประชุมชุดสืบสวน
วันจันทร์สิบโมงเช้าก็ประชุมชุดสอบสวน
จะทำคดีให้มีความรัดกลุ่มที่สุดครับ
คุณผู้ชมคะจากคดีนี้เนี่ย
ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งคนนะคะออกมาให้ข้อมูลในลักษณะว่า
เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่รอดจากสายนายของแอมนะคะ
นั่นก็คือคนที่ใช้นามสมมุติว่าปริมนะคะ
ปริมนี่คือเป็นเป็นนามสมมุติที่ทางมูลนิธิวินวินเนี่ย
เขาตั้งขึ้นมาโดยการประกาศตามหาคนคนนี้
หลังจากที่พบว่าอยู่ในขบวนการหวยทิพย์ของนางสาวแอมนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยมูลนิธิวินวินก็ได้รับการติดต่อจากผู้หญิงคนนี้ค่ะนะคะ
นางสาวปริมนี่แหละเธอบอกว่าอยู่ที่จังหวัดเพชรชบุรี
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปนะไปที่เพชรบุรีพร้อมกับทีมข่าว
นางสาวปริมบอกว่าเธอรู้จักกับแอมตั้งแต่ปี หกสาม
ไปเจอกันที่โรงพักแห่งหนึ่ง
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าคุยกันถูกคอก็แลกเบอร์โทรกัน
แล้วเธอบอกว่าเธอกำลังจะหาบ้านเช่า
แอมเนี่ยบอกว่ารู้จักคนปล่อยบ้านเช่าเยอะเลยเดี๋ยวแนะนำให้
เธอก็รู้สึกว่าแอมเป็นคนมีน้ำใจอัธยาศัยดี
เจอกันก็ซื้อของมาฝากเป็นประจำ
แล้วเธอบอกว่าแอมเนี่ยเป็นคนใจบุญมากไม่ฆ่าสัตว์

ตอนนั้นเธอก็ทราบว่าแอมมีสามีเป็นรองผู้กำกับ

นางสาวปริมบอกว่าสักพักนึงนะพอสนิทกันเนี่ย
ก็ใช้เงินสองแสนบาทก็ตกลงทำธุรกิจนะคะ
พอได้เงินก้อนนั้นไปเนี่ยพยายามชวนเธอไปทานข้าว
ไปทำบุญในวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีหกสาม
ตอนนั้นเนี่ยก็ไปนะคะแล้วพอกินข้าวเสร็จเนี่ย
อ้างว่าจะทำน้ำสมุนไพรขาย
อยากให้เธอช่วยลองชิมและแกะสูตรให้หน่อย

ใส่รังโฟมรังใหญ่พร้อมกับน้ำแข็งมา
รังโฟมรังนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีน้ำสมุนไพร
ขวดเดียววางอยู่ในกล่องนางสาวปริมเล่าแบบนี้
แล้วน้ำสมุนไพรขวดนั้นเนี่ยมีสีเหมือนยาแก้ไอน้ำดำ
เธอก็ดื่มไปอึกหนึ่งแล้วก็แยกกัน
แล้วบอกว่าน้ำ น้ำเนี่ยรสชาติขมไม่มีกลิ่นนะคะ
หลังจากดื่มเข้าไปแล้วไม่ถึงหนึ่งนาที
ก็มีอาการเหมือนคนเมาเวียนหัวเริ่มหายใจไม่ออกค่ะ
ตอนนั้นเธอบอกแอมก็อยู่ด้วยนะ
เนี่ยตอนนั้นพอเห็นเธอมีอาการนี้ก็ยื่นน้ำมาให้เธอดื่มอีก
แต่เธอบอกว่าเห็นน้ำขวดที่แอมยื่นให้
ว่ามันเป็นน้ำที่เปิดขวดแล้วถูกเปิดแล้วก็เลยไม่เอาไม่กิน
แล้วก็ตั้งสติหยิบน้ำในรถมาดื่มยืมเยอะมาก
เพื่อให้อาเจียนออกมาพออาเจียนออกมาแล้วหลังจากนั้นอาการก็ดีขึ้น
ก็เลยไม่ได้เข้าไปตรวจไม่ได้เข้าไปหาหมอค่ะ
ซึ่งนับจากวันนั้นมาเธอก็บอกว่าขีดเส้นละระหว่างเธอกับแอม
เพราะว่าเริ่มสงสัยในตัวแอม
จนสุดท้ายเกิดข่าวกับแอมในคดีคุณก้อย
ก็เลยมั่นใจว่าตนเองก็เคยถูกแอมกระทำในลักษณะแบบนี้เหมือนกันค่ะ

ให้หยิบน้ำขวดละหนึ่งจุดห้าลิตรที่มันที่มัน
เขาก็เข้าไปเคยก่อน แล้วก็ที่ผมกับเขาเลยแล้วบอกไว้ว่ามันเหมือนมันเหมือนคนเมาแต่มันไม่ใช่